คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสพเมืองนนทบุรีได้รับแจ้งนะคะว่ามีวัยรุ่นนักศึกษากระโดดลงไปเล่นน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โป๊ะท่าเรือริมเขื่อนท่าน้ำนนทบุรี
เขาอ้างว่าเห็นมีคนเล่นน้ำอยู่เลยกระโดดลงไป
เพื่อนเขาอีกสองคนห้ามแล้วแต่ไม่ฟังก็เลยต้องค้นหากันล่ะค่ะทีนี้
คนที่กระโดดลงไปชื่อว่านายสุธิชัยอุติลาหรือเจมอายุยี่สิบปีนะคะ
เป็นนักศึกษาปีสองแผนกไอทีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่งค่ะ
ทางด้านเพื่อนอีกสองคนก็เลยเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่ากลุ่มเขาเนี่ยมากันสามคนนะคะแล้วเขาก็ทำงานพาร์ทไทม์อยู่ร้านอาหารในห้างสรรพสินค้าแถวนี้
ร้านปิดสี่ทุ่มก็ชวนกันนั่งเล่นดื่มเหล้า
โป๊ะนี้ขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสามกันมาค่ะ
ตอนที่กำลังนั่งดื่มกันอยู่จู่นายสุธิชัยถอดรองเท้า
ทำท่าเหมือนจะกระโดดลงไปในน้ำเขาบอกว่าเห็นว่ามีคนเล่นน้ำอยู่
เพื่อนก็เตือนเพื่อนเตือนว่าถ้าว่ายน้ำไม่เป็น
กระโดดลงไปเล่นดีกว่าแต่เพื่อนบอกว่าพูดไม่ทันขัดคำ
นายสุธิชัยกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพญาเลยอะค่ะเพื่อนอีกสองคนเห็นแล้วตกใจมาก
ก็เลยตะโกนร้องให้คนช่วยตอนนั้นมีคนนั่งเล่นอยู่บนเขื่อนพอดี
เขากระโดดลงไปช่วยนะคะแต่ช่วยไม่ทันเพราะว่ากระแสน้ำไหลแรงมาก
นายสุธิชัยจมน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา พ่อกับแม่ก็มาที่เกิดเหตุค่ะ
แล้วก็บอกว่าลูกชายเรียนหนังสืออยู่แล้วก็เช่าหอพักทำงานพาร์ทไทม์
ส่งตัวเองเรียนด้วยนะคะแล้วก็ขยันมากส่งเงินให้แม่ด้วย
ส่งเงินให้น้องชายอีกคนเรียนด้วยครอบครัวบอกว่าภาวนาขอให้ลูกชายปลอดภัย
แต่ว่าก็นักประดาน้ำเขาค้นหาสองชั่วโมงกว่าค่ะแล้วก็ต้องหยุดชั่วคราวเพราะว่ากระแสน้ำมันไหลแรงมากจริงๆ เหมือนก็เหมือนว่าญาติ
ก็ไปดูหลายทางนะก็บอกว่าอยู่ที่เดียวกันเหมือนว่าเขาอยู่ใต้ศาลน่ะ อยู่ตรงหน้าศาลเขาบอกอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ไปไหนก็เหมือนเมื่อเช้าเนี่ยก็ไปที่บ้านก็บอกว่าหนาวก็อยากให้รับเขากลับบ้านก็บอกว่า ให้อาให้อากับ ให้อากับพี่เอิญมารับเขากลับบ้านหมายถึงอาเนี่ยแล้วก็พี่สาวเขาอะ ให้พากลับบ้านก็เลยพากันมา ก็เขาบอกว่าให้เอาอะไรมาแลกอย่างเงี้ย
ที่เขามาหาอานะบอกให้เอาอะไรมาแลกก็บอกให้ส้มเก้ารูปพวงมาลัยเก้าพวงก็ทำแล้ว
ก็เลยได้ประสานเนี่ยตำรวจใหม่ให้แจ้งมา มาช่วยกู้อีกทีนึง
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาอยู่กว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ที่สุดแล้วก็เจอร่างของในเจมส์นะครับตรงหน้าสารเจ้าจริง
ตามคำบอกเล่าของนางสมัย ที่ขาเนี่ยมีพวกวัชพืชใต้น้ำเกี่ยวไว้
ผูกติดกับท่อนไม้นะฮะก็นำร่างขึ้นมานะครับ
ซึ่งนางสมัยบอกว่าอามาพากลับบ้านแล้วนะลูก นี่ฮะโอ้โหไม่น่าเชื่อ
สมัยบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับแต่เชื่อว่าเรื่องนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับที่ก่อนหน้านี้
พ่อของหลานชายเคยฝันว่าเดินหลงไปในป่าแล้วก็หายตัวไป
หลานชายเคยพูดกับเพื่อนว่าถ้าตายจะมาตายที่นี่
ทำให้เจ้าที่เจ้าทางไม่พอใจแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ที่น่าสลดเกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ
ตอนนี้ก็นำศพไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ